คุณผู้ชมคะเห็นคุณสืบสกุลพูดมาถึงเรื่องของการเมือง

คือข่าวมันออกมาบอกว่าจะมีการเสนอสามสูตรให้กับกรกต.

คือเดี๋ยวให้กรกตเป็นคนเคาะ

คือจำนวนของพักที่ได้มันก็แตกต่างกันไป
ไม่ว่าจะเป็นสูตรกรกตเสนอกรท.
กุฎของนายสมชัยศรีสุธิยากรอดีตกรกต.
หรือว่าสูตรของนักวิชาการอย่างอาจารย์โคธมอริยา
ใช่ค่ะทีนี้คุณผู้ชมประเด็นนี้สรุปแล้วมันจะยังไงกันต่อแล้วจะใช้สูตรไหนกันแน่
เดี๋ยวเราลองไปวิเคราะห์แล้วก็ไปพูดคุยกันนะคะในขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายค่ะ ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อากาศร้อนๆแบบนี้เรื่องการเมืองก็ดูเหมือนว่าจะทำให้เกิดความรุ่มร้อนขึ้นมาซ้ำเติมเข้าไปอีก
เอาแค่ผลนับคะแนนใหม่ ที่นครปฐม เป็นไปได้ยังไงฮะ

ที่อนาคตใหม่เขายืนยันว่านับใหม่เขาชนะหกสิบสองคะแนน
แต่ประชาธิปัตย์บอกว่าประชาธิปัตย์ยังคงชนะอยู่สี่คะแนน
แล้วกกตก็บอกผลอย่างไม่เป็นทางการตรงกับที่ประชาธิปัตย์บอก คือชนะสี่คะแนน
แล้ว อนาคตใหม่ เขาไปเอาตัวเลขมาจากไหนล่ะครับ

ทั้งหมดเนี่ยมันล้วนแล้วแต่ทำให้เกิดความสับสนทั้งนั้นแหละครับ
เอาเถอะเรื่องนี้เดี๋ยวต้องดูกันต่อว่าตกลงเป็นยังไง
เพราะว่าการแพ้ชนะฉิวเฉียดกันแบบนี้
เขามีสิทธิ์ที่จะร้องให้นับใหม่อยู่แล้ว
เอาแต่พอนับใหม่ กลับไม่ตรงกับของเก่า
ไม่ตรงไม่ว่าต่างฝ่ายต่างบอกว่าตัวเองชนะ

ส่วนเรื่องสูตรการคิด สอสอ บัญชีรายชื่อเนี่ย
มันต้องใช้คำที่คนวัยรุ่นเขาใช้กันในโลกออนไลน์
เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง
เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงครับ
จุดที่การคิดคะแนนสอสอบัญชีรายชื่อ
กำลังจะสร้างความสับสนให้กับคนในสังคม
ว่าตกลงมันเอายังไงแน่
ตกลงสูตรที่ว่ามันต่างกันยังไง
เพราะการคำนวณสูตรบัญชีรายชื่อคราวนี้
ไม่ใช่แค่เพิ่มขึ้นมากี่คนแล้วไม่มีความหมายนะครับ
แต่มันมีความหมายหมายถึงการตั้งรัฐบาล
ซีกไหนได้ตั้งรัฐบาลหมายถึงการชี้ชะตากรรมอนาคตของประเทศ
มันเรื่องใหญ่ถึงขนาดนั้นนะครับ
เรื่องใหญ่เกิดจากการคิดคำนวณสูตรบัญชีรายชื่อ
เพราะถ้าคิดแบบหนึ่ง ก็จะได้พักเล็กพักน้อยอีกสิบเอ็ดพัก
ได้คะแนนเพิ่มขึ้นมาพักละหนึ่งคนสิบเอ็ดคะแนน
แต่ถ้าคิดอีกแบบหนึ่ง สิบเอ็ด พรรคที่ได้ สสบัญชีรายชื่อคนละหนึ่งคะแนนสิบเอ็ดพรรคเนี่ย
ไม่ได้สอสอบัญชีรายชื่อ
แล้วตัวเลขสิบเอ็ดคนนี้
จะมีความหมายว่าเขาไปร่วมกับทางไหน
ทางนั้นก็มีผลในการมีตัวเลขมากกว่า
ในทางการเมืองที่จะตั้งรัฐบาลเห็นไหมครับ

แต่ไปมีความหมายทางการเมืองเพราะพระเอิญว่า
สมการการแพ้ชนะมันออกมาในสูตรปริ่มน้ำอย่างที่ว่า
ฉะนั้นเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญ
แล้ว ที่ว่ากรกตจะคิดสูตรกันวันสองวันนี้
ท่านดูนะครับ สูตรที่หนึ่ง มีสิบเอ็ดคนจากสิบเอ็ดพรรคเล็ก
สูตรนี้เป็นสูตรที่ กรรมการร่างรัฐธรรมนูญ กรรมาธิการเขาชี้แนะว่า
ให้ใช้สูตรนี้ แต่อีกสูตรหนึ่ง จะไม่มีสิบเอ็ดพรรค
จากพักการเมืองเล็กไม่มีสอสอ
บัญชีรายชื่อ สิบเอ็ด คนจาก สิบเอ็ด พรรค ในพรรค
ที่จำนวนสอสอสองฝากปริ่มน้ำอย่างนี้
จึงมีความหมายอย่างที่ว่า
เอาแล้วย้อนไปดูต้นเหตุครับ

ผมเนี่ยขีดเส้นใต้มาหลายครั้ง
ในขีดเส้นใต้การเมืองคืนวันเสาร์

เพราะรัฐมนูลกับพรบประกอบรัฐมนูลหรือกฎหมายลูกเนี่ย
ไม่เป็นไปในทางทิศทางเดียวกัน อธิบายง่ายๆเอาจากรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่ง
มาตราเก้าสิบเอ็ดก่อน รัฐธรรมนูญเนี่ยเขาบัญญัติวิธีการคำนวณสส.
บัญชีวันชื่อไว้ชัดเจนว่าเอาคะแนนหารจากคะแนนตรงนั้นมาเป็น
คะแนนรวมหารแล้วเท่าไหร่อ่านแล้วเข้าใจกันหมด ว่า แล้ว
บังคับว่าจะต้องคิดให้มีสอสอบัญชีรายชื่อหนึ่งร้อยห้า
สิบ คน ถ้าเอาตามนั้น จบไม่มีปัญหาครับ แต่มีปัญหาเพราะ
ว่าพอมาถึงชั้นออกกฎหมายลูกเขาเรียกว่าพรบประกอบ
รัฐมนูลว่าโดยการเลือกตั้งสอสอ เขาก็ต้องมาบรรยัติไว้
ในกฎหมายลูกฉบับนี้ ในกฎหมายลูกฉบับนี้ครับ กลับ
ไปเขียนเพิ่มเติมขึ้นมาในมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบแปด เขียน
งอกขึ้นมาจากในรัฐมนูลกำหนด คือ ในการคิดคำ
วนเนี่ยให้มีทศนิยมสี่ตำแหน่งเพิ่มขึ้นมา ไม่รู้เป็น
อะไรครับอยู่ดีไป กรรมการกรรมธิการร่างพรบลูกไป
เขียนเพิ่มขึ้นมาจากที่รัฐมนูลกำหนด อ้าว มันก็ยุ่ง
สิครับ คุณจะเอาตามแบบรัฐมนูลหรือจะเอาตามแบบกฎ
หมายลูก เราก็เรียนหนังสือกันมาว่ากฎหมายใดที่ขัด
รัฐมนูลกฎหมายนั้น ใช้การไม่ได้เพราะกฎหมายรัฐมนู
ใหญ่สุด แล้วอยู่ดีๆมันเลือกอะไรล่ะครับ ก็คนพวก
เดียวกันทั้งนั้นพวกหนึ่งร่างรัฐมนูลพวกหนึ่งมาร่าง
กฎหมายลูก แล้วคุณก็นั่งประชุมกันแล้วทำไมคุณไม่
เหลือบดูแล้วว่าที่เขียนกฎหมายลูก ให้มันเพิ่มเติมมา
จากกฎหมายรัฐมนูลเนี่ยไม่นึกถึงหัวอกหัวใจคนปฏิบัติเหรอ
ว่าเขาจะยุ่งยากมากแค่ไหนหรือไม่คิด แต่ว่าสุดท้าย
มาถึงวันนี้มันเกิดมีปัญหากันมาแล้ว ให้เพิ่มทศ
ยมสี่ตำแหน่งขึ้นมาเนี่ย ก็ทำให้พักเล็กพักน้อยที่
เสียงต่ำกว่าคะแนนที่จะพึงมีสอสอที่จะพึงมี สอสอที่
จะพึงมีเนี่ยเขาขีดไว้ว่า เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน คน ได้
สอสอหนึ่งที่นั่ง นั่นตามรัฐมนูลนะ แต่ว่าพอมาคิด
ตามพรบลูกกฎหมายลูกเนี่ย ปรากฏว่าปัดเศษ
ทศนิยมอย่างที่ว่าเนี่ยสอสอที่ได้คะแนนต่ำกว่าเจ็ด
หมื่นหนึ่งพัน ก็ได้คะแนนได้สอสอหนึ่งคนด้วย มีตาราง ของ
บัญชีรายชื่อที่เขาคิดกันคร่าวให้เห็น ถ้าดูตาราง
แล้วจะเห็นเลยว่านี่สอสอที่ได้เจ็ดหมื่นกว่าเนี่ย พรรคสุ
สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คะแนน
พักที่สิบสี่ท่านดูตัวเลขที่สิบสี่ ข้างล่างสุด
พรรคพลังนั่นน่ะ
พลังพรรค เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คะแนนพรรคพลังชาติไทย
แล้วถ้าคิดแบบที่กฎหมายลูกคิดเนี่ยปัดเศษกันแล้ว
พรรคที่ได้ สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด คะแนนคือพรรคไทยรักธรรม

นั่นเขาก็ได้หนึ่งที่นั่งเหมือนกัน
แล้วสุดท้ายพักที่ได้เจ็ดหมื่นสามกับพักที่ได้สามหมื่น
ได้สอสอบัญชีรายชื่อคนละพักละหนึ่งคนเท่ากัน
กรกตอธิบายไปเถอะครับแต่คนฟังเขารับได้ไหมล่ะ
ว่าเจ็ดหมื่นกว่ากับสามหมื่นกว่า
ได้สอสอบัญชีรายชื่อจากการคิดสูตรออกมานี้

ถ้าคิดแบบสามหมื่นกว่าก็ได้สอสอบัญชีหนึ่งคนเท่ากัน
พักที่ได้ต่ำกว่า เจ็ดหมื่น
เขาไปร้องรัฐมนูลอีกรอบนึง
และถ้าคิดแบบที่รัฐธรรมนูลว่า คือสสที่พึงมีพึงได้ตัดอยู่ที่เจ็ดหมื่นกว่า
พักที่จะได้สอสอคนละคนคนละคนคนละคนเนี่ยเขาก็ต้องไปร้องอีก
เขียนเก่งไหมล่ะครับ เลี้ยวซ้ายก็ฝ่ายขวาไปร้อง
เลี้ยวขวาก็ฝั่งซ้ายไปร้อง เจอทั้งขึ้นทั้งร่อง
เขียนเก่งไหมล่ะครับที่ทำให้สับสนวุ่นวายจนไม่รู้จะเอายังไง
เขียนเก่งไหมล่ะครับ ที่ขุดหลุมดักหลุมหลุมพลางเอาไว้สุดท้ายขึ้นมา
ก็มาเจอกันเองกรกตก็ไม่รู้จะทำยังไง
เพราะเขียนรัฐมนูลกับกฎหมายลูกไม่สอดคล้องกัน
รัฐมนูลเขียนไว้อย่างหนึ่งพอมาถึงกฎหมายลูก
นึกอะไรฝันเห็นอะไรขึ้นมาเหรอครับใครสั่งมาเหรอครับ
จึงไปเขียนให้มันวิจิตพิษดารและปวดหัวกันจนมาวันนี้
แล้วไม่รู้ ว่าจากนี้ไปจะปวดหัวกันไปถึงไหนสับสนกันไปถึงไหน
อันนี้ก็ มาขีดเส้นใต้เริ่มต้นสัปดาห์วันจันทร์นี้ว่านี่แหละ
ผลของการออกแบบผลของการเขียนรัฐมนูล
บรรดาคนเก่งทั้งหลายเกจิอาจารย์ทั้งนั้นโอ้โหครูบาอาจารย์ทั้งนั้น
ระดับเกจิทั้งนั้นเก่งไหมล่ะครับ
เขียนไปเขียนมาขุดหลุมกันไปขุดหลุมกันมา
สับสนวุ่นวายแล้วไม่รู้จะเดินไปยังไงต่อ
นี่คือขีดเส้นใต้วันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
อาจารย์เอาเรื่องร้อนแรงมาทำให้เป็นประเด็นความคำถามอีกนะ
เรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรเหรอ เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงครับ
อาจารย์บอกว่าเอามาเริ่มต้นวุ่นตั้งแต่ต้นสัปดาห์
แล้วที่เหลือต่อไปมันจะยังไงดีอะคะ
นั่นแหละคอยคอยดูกันต่อไปเถอะครับ ค่ะ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ
หยิบยกประเด็นทางการเมืองมานำเสนอก่อนเลยในวันนี้นะครับ